บางคนบอกว่าแผลยังไม่ตกสะเก็ดเลยแผลจากงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
แต่แม่น้ำหนึ่งออกมาปลุกเราอีกแล้วเพราะว่าออกมาให้แนวทางตั้งแต่เนิ่นเลย
แล้วแววมาว่าอาจจะจุดทูบในวันที่สามนะฮะวันนี้วันที่อะไร
วันนี้แหละอาจจะจุดทูปด้วยนะครับ
คือเขาบอกว่าไงรู้ไหมเดี๋ยวแฟนจะได้ไปหาซื้อเลขได้ทัน

ครับหลังจากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมออกไปเพียงวันเดียวนะฮะ
เมื่อวานนี้แม่น้ำหนึ่งหรือนางสาวพิรดาธนโชจินดาออกมาไลฟ์เฟซบุ๊ก
บอกแนวทางงวดต่อไปแล้วล่ะนะฮะบอกให้แฟนคลับที่ติดตามรอชมเนี่ยได้ดูกัน
เธอมานั่งวิเคราะห์ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัวตั้งแต่งวด สิบเจ็ด มกราคมนะครับ
ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงงวดที่แล้วเนี่ยหนึ่งสิงหาคมสิบสี่งวดเนี่ย
เกือบทุกเลขเธอบอกมีเจ็ดกับเก้าสลับกัน
บางงวดนะฮะพร้อมกันออกมาสองเลขเลย
เพราะฉะนั้นเธอบอกสิบหกสิงหาจับตาเลยเลขเจ็ดและเลขเก้าเอาไว้เลย
เท่านั้นยังไม่พอแม่น้ำหนึ่งยังเขียนกระดาษแนวทางรัฐบาลไทยนะฮะ
งวดสิบหกสิงหาคมด้วยเอาเลขอะไรลองดูครับ
คน แคปหน้าจอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ๋อ นับ
นับให้แคปเราก็นึกว่าให้เลขนับหนึ่งถึงสิบอ๋อนะฮะ
เป็นไปได้ว่าแม่น้ำหนึ่งจะจุดทูปปู่บอกแนวทางในวันนี้ครับสามสิงหาคม
โดยแม่น้ำหนึ่งเนี่ยโพสต์ในเพจแม่น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งถามแฟน
คลับว่าจุดทูปเลยดีไหมคะจะได้หาซื้อลอตเตอรี่ทัน
ขอผลโหวตแน่นะฮะใครอยากให้จุดกดแปดมาให้แน่จ้า
ถ้าผมออกเสียงไม่เหมือนก็ต้องขออภัยด้วยแน่นอนครับ
ข้อความมีทั้งคนอยากให้จุดเลย
บางคนก็อยากจะให้รอวันที่ห้าให้ลอตเตอรี่วางแผงก่อนแม่น้ำหนึ่ง
บางคนก็บอกว่ารอก่อนรอก่อนขอซื้อเลขที่ชอบก่อน
เดี๋ยวแม่น้ำหนึ่งบอกเลขมาเลขนั้นมันจะหาไม่ได้ครับ
งวดที่แล้วเนี่ยแม่น้ำหนึ่งเหมือนให้แบบขยักขย่อนนะฮะ
แล้วก็ไม่ตรงเลย รอบนี้เนี่ยน้ำหนึ่งอาจจะได้ขอแก้มือนะฮะ ครับ
วันนี้ก็รอลุ้นกันแล้วกันว่าจะจุดทูปปู่เนี่ย